อย่างอำนาจเจริญเนี่ยเขามีประกาศเรื่องของขอความร่วมมือ
ให้ปิดสถานบริการ สิบสี่ วันป้องกันโควิด
แต่ยังมีผับบาร์ยังเปิดอยู่ คนยังไปเที่ยวอยู่
แล้วก็เป็นการรวมตัวกันเลยต้องไปคุมเข้มกันหน่อย

ทางด้านของฝ่ายปกครองร่วมกับทหารนะฮะ
แล้วก็ออกตรวจสถานบริการในเขตพื้นที่อำเภอเมืองอำนาจริงครับ
ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด๑๙
ซึ่งอำนาจเจริญนั้นก็มีการประกาศอยู่แล้ว
ให้ปิดสถานที่ที่มีความเสี่ยงเป็นการชั่วคราว สิบสี่ วัน
ตั้งแต่เมื่อวาน ยี่สิบเอ็ด มีนาคมถึง สาม เมษายน
ผลปรากฏว่ามีร้านสิบเอ็ดร้านนะฮะ
ก็คือจริงแล้วไปตรวจนะทุกร้านให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
และปฏิบัติตามเป็นอย่างดีแต่บางร้านนี่อย่างที่เห็นฝ่าฝืน
ก็เปิดอยู่นะฮะมีคนเข้าไปนั่งดื่มกินเฮฮาปาร์ตี้กันอยู่
ก็เลยต้องสั่งให้ปิดเดี๋ยวนี้เลย นะฮะตามประกาศของจังหวัดแล้วกล่าวตักเตือนเจ้าของร้านไป ค่ะ
ซึ่งเจ้าของร้านอ้างว่าอ๋อไม่รู้อะ ไม่รู้เลยว่าจังหวัดประกาศให้ปิดอะ
ก็เปิดปกติเนี่ยแล้วก็แต่ว่ายินดีนะที่ทำตามประกาศเนี่ยเห็นไหมคนก็ยังนั่งดื่มกันอยู่แบบนี้แหละครับ
ส่วนเขามีการจัดงานบุญงานประเพณีจังหวัดเองก็ยังคงอนุญาตให้จัดต่อ
ก็ไปขอกำนันผู้ใหญ่บ้านไปจนถึงนายอำเภอล่ะครับ นะฮะซึ่งต้องได้รับการอนุญาตก่อนนะ ค่ะ
จึงจะสามารถจัดได้แต่การจัดงานต้องอะไรอะ
มีเจลแอลกอฮอลล้างมือ ก็มีที่ตรวจวัดอุณหภูมิ ให้กับแขกคนที่ไป ร่วมงานค่ะ อา คัด กรองหน่อยเนาะ
ต้องสะอาดถ้าคุณตัวร้อนไม่ให้เข้างานอะไรแบบนี้
ส่วนสถานการณ์นะคะการแพร่ระบาดในจังหวัดอำนาจเจริญ
คือแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่มีผู้ติดเชื้อนะ
แต่คำว่าผู้เฝ้าระวังเนี่ยมีไหม
มีมีไงมีความเป็นไปได้ห้าสิบสี่ราย
กักตัวและสังเกตอาการอยู่ที่บ้าน สามสิบสี่ ราย

ส่วนคนที่พ้นระยะการกักตัวแล้วส่งกลับบ้านแล้วก็มีเหมือนกัน
รายบางคนอาจจะมองว่าดูข่าวแล้วมันเหมือนอยู่ที่กรุงเทพ
นึกภาพนะมันเกิดขึ้นอยู่ที่กรุงเทพ
มันเกิดขึ้นอยู่ที่จุดไกล ไกลตัว
มันไม่ไกลตัวนะคะที่อุบลราชธานี
จังหวัดใกล้เลยอำนาจเจริญมีผู้ติดเชื้อแล้วนะคะ
นั่นสิอย่าลืมว่ามีเซียนมวยที่เขามาดูมวย

แต่ไม่กักตัวแล้วยังไม่รู้ว่าเป็นหรือเปล่า

แล้วก็ไปแพร่เชื้อในต่างจังหวัดเนี่ย